ตามความคืบหน้ากันต่อคนร้ายที่ยิงเสียโก้รัชบุรีเสียชีวิตที่บ่อนไก่ที่ปฐุมธานี
นะฮะพนันชนไก่เนี่ยก็สามารถจัดได้นะครับแต่ต้องขออนุญาตก่อน นี่นะครับ
สุดท้ายตอนนี้ ตั้งแต่ค่ำสามสิบกรกฎาคมนะฮะ
ยังไม่เจอตัวคนร้ายเลยนะครับ เสียโก้อายุสี่สิบปีหรือว่านาย
พิชัยอุดมผลวันนั้นไปเล่นพนันชนไก่นะฮะที่บ่อนไก่ที่ปฐุมธานี
อำเภอลาดหลุมแก้วนะครับ แล้วก็ถูกยิงตอนที่ขึ้นรถจะกลับนะฮะ
ล่าสุดวันนี้นะครับคุณอภิวัตสุยานางหรือว่าคุณบอมอภิวัต
ผู้สื่อข่าวของเราลงไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ
แล้วก็ได้ข้อมูลจากชุดคลี่คลายคดีบอกว่าหลังจากเสียโก้ถูกยิง
เมื่อวานเราดูภาพกันใช่ไหมค่ะว่าเออมันจะพอเห็นคนร้ายบ้างไหมเนี่ย
อืมตำรวจบอกว่าหลังจากเสียโก้ถูกยิงเสียชีวิต
มีพยานคนหนึ่งให้ข้อมูลกับตำรวจบอกเห็นชายต้องสงสัยคนหนึ่งวิ่งจากจุดเกิดเหตุ
ไปขึ้นรถเก๋งสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนรถคันนี้จอดอยู่หลังรถเบนส์ของเสียโก้
ถัดไปหนึ่งคัน แต่ภาพที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นด้านหน้ารถของเสียโก้
คนร้ายวิ่งไปทางด้านหลังนะฮะส่วนนี้คือดรีมที่วิ่งหนี
นี่ตอนที่เสียโก้ถูกยิงแล้วก็วิ่งหนีคมกระสุนมานะฮะ
คุณบอมอภิวัตวันนี้ก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดในพื้นที่นะครับ
ไปเจอรถเก๋งสีดำคันหนึ่งนะฮะอันนี้ต้องสงสัยนะฮะ
อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับนี่รถคันนี้นะครับ
ตอนที่ขับมุ่งหน้าไปที่ซอยสนามชนไก่นะครับอ่า
ซึ่งเส้นทางนี้อยู่ห่างจากสนามชนไก่ประมาณสองร้อยเมตรนะครับ
เป็นตอนก่อนเกิดเหตุนะครับกล้องวงจรปิดตัวหนึ่งนะฮะ
ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองเนี่ยจะเห็นรถเบนส์ของเสียโก้ขับผ่าน
แล้วเข้าไปที่สนามชนไก่เหมือนกันตอนเที่ยงนะฮะสิบสองนาฬิกาสิบหกนาที
จะเห็นว่ามีรถตู้สองคันนะครับขับนำหน้าแล้วก็ปิดท้าย
รถเบนส์ของเสียโก้ อ่าซึ่ง ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะมาบ่อนไก่เหมือนกัน
อ่านี่นะฮะ มีกล้องวงจรปิดตัวที่สามกับตัวที่สี่ที่เราได้มานะครับ
เป็นช่วงเย็นแล้วสิบหกนาฬิกาสามสิบสองนาที
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนทั้งข้างหน้าข้างหลังเนี่ย
ขับเข้ามาในสนามชนไก่เหมือนกันเป็นซอยที่จะเข้าไปถึงตรงนี้นะครับ
เราก็ไปตามต่อนะฮะคุณบอมอภิวัตได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นรถต้องสงสัยอีกคันหนึ่งคันนี้เป็นสีดำเหมือนกันนะครับ
ชาวบ้านบอกว่ารถคันนี้เนี่ยมันดูมีพิรุษเนื่องจากขับเข้ามาจอดในซอย
ใกล้กับสนามชนไก่ตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงจอดติดเครื่องด้วย
หันหน้ารถออกจากซอยสนามชนไก่นะฮะซึ่ง อยู่ตรงนี้สามชั่วโมง
ไม่มีใครลงจากรถเลย สามชั่วโมงจอดติดเครื่องเนี่ย
มาจอดอยู่ทำไม จนสิบห้านาฬิกาสิบหกนาทีรถคันนี้ขับ
ออกจากจุดจอดตรงนี้ไป ไปกลับรถ แล้วหันหัวรถ เข้าไปทางซอย
สนามชนไก่ อ่านี่ช่วงที่ไปไปกลับรถนะฮะ ย้ายที่จอดนะครับ
ว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะ จนกระทั่งสิบห้านาฬิกาสามสิบสองนาที
ตัวที่หกแล้วนะนี่อันนี้ตอนที่ไปกลับรถมานะฮะ อีกตัวหนึ่งจะเห็นรถเก่งนิสสันมาร์ชสีดำคันนี้ขับออกจากจุดจอด
แล้วมุ่งหน้าเข้าไปในซอยสนามชนไก่นะครับ อ่าเป็นร่องรอยตรงนี้นะฮะแต่ช่วงยิงกันมันช่วงค่ำ ค่ะ
ใช่ไหมสองทุ่มได้นะครับ คุณบอมอภิวัตได้ไปคุยกับเฮียดี้นะฮะเป็นเจ้าของสนามชนไก่นะครับจุดเกิดเหตุนะฮะ
เฮียดี้บอกว่าวันเกิดเหตุสามสิบกรกฎาคมเนี่ยเป็นการจัดงานชนไก่ที่เป็นงานใหญ่มีเซียนไก่กับผู้คนเนี่ยมาเยอะ สองพัน กว่าคนนะครับ
ส่วนตัวก็พอจะรู้จักกับเสียโก้ผู้ตายบ้างเคยเห็นหน้ากัน นะแต่ว่าเสียโก้ไม่ได้มาบ่อยจะมาเฉพาะตอนที่มีแมตช์ใหญ่ๆเท่านั้น
วันเกิดเหตุสามสิบกรกฎาคมในงานก็เรียบร้อยดีไม่มีการทะเลาะวิวาทอะไรกันนี่ฮะขวามือ ดูการตีไก่ชนไก่กันอย่างสนุกสนาน
หลังจากจบวันนั้น ก็ยังเห็นเสียโก้กับเพื่อนๆคนอื่นๆเดินออกจากสนามด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม
ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์ยิงกันแบบนี้เกิดขึ้นเฮียดี้บอกว่าคนร้ายที่ก่อเหตุยิงเสียโก้เนี่ย
เข้ามาในสนามไม่ได้นะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยมีอย่างเข้มงวดตรวจอาวุธทุกอย่างนะครับ
แล้วจะถ่ายรูปทุกคนที่เข้ามาในสนามเอาไว้ด้วย ซึ่งล่าสุดตำรวจเนี่ยมาเอารูปคนที่เข้ามาดูชนไก่วันนั้นเนี่ยสองพัน
กว่าคนเนี่ยเอาไปตรวจสอบแล้วส่วนตัวเชื่อว่าคนร้ายต้องวางแผนมาเป็นอย่างดีนะ
แล้วขากลับมาจอดเนี่ยมันเป็นมุมอับพอดี วงจรปิดส่งส่องไปไม่ถึง อืม
คนร้ายก็คงสบโอกาสในการก่อเหตุแล้วช่วงเกิดเหตุเนี่ยคนร้ายเนี่ยที่ยิงเสียโก้มีคนเป็นร้อยกำลังเดินออกนะฮะ
เครื่องปั่นไฟของสนามก็ทำงานอยู่มันเลยกลบเสียงปืนที่คนร้ายยิงเสียโก้
ผมเชื่อได้ว่าอาวุธไม่สามารถหลุดเข้ามาได้
ทิ้งไปได้เลย ทุกคนที่จะเข้าสนาม ต้องมีรายละเอียดทุกคนว่าเข้าเวลาไหน
เวลาไหน โอเคครับล่าสุดตำรวจเขาเอาเอาไปดูหมดแล้ว ครับเรียบร้อยหมดแล้ว ทั้งหมดกี่คนครับที่ไล่ดู ก็ทั้งหมดอะ หลักพัน ขึ้นโหไม่อยากให้จับได้วันนี้พรุ่งนี้ด้วยซ้ำ อยาก อืม

หมายถึงว่าเวลาคนที่มาดูชนไก่

รอปภเข้มงวดแล้วถ่ายรูปทุกคนเอาไว้อย่างนี้

ในสนามเนี่ยถึงยิงกันไม่ได้
ตรวจอาวุธถ่ายรูปทุกคนนะฮะ

ที่รีมขับรถไปกับเพื่อนใช่ไหม

ในรถก็เลยเจอเค้กที่เขียนที่รัก

รีมเนี่ยชวนไปเป็นเพื่อนซื้อเค้กด้วยกัน

ตัวเธอก็ไปสนามชนไก่กับแฟน

รีมก็ชวนให้ไปซื้อเค้กกัน

เพราะตอนที่ไปถึงร้านเค้กเนี่ยรถติดมาก

เผื่อมีอะไรจะได้ขยับขยื่นรถได้

ตลอดระยะทางที่นั่งรถมากับดรีมนะครับ

ส่วนรีมเองก็ไม่ได้พูดคุยกับใคร

แม้แต่โทรศัพท์ก็ยังไม่ได้โทรคุยกับใครเลย
เค้กบ้างไหม อืมแล้วมีโทรศัพท์หรือว่าโทรหาใครบ้างไหมคะ ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลยค่ะเพราะดิมไม่ได้
ซื้อเค้กปุ๊บแล้วก็กลับเลย มีคนตั้ง ใช่ค่ะ
งปมว่าเราเนี่ยน้องเตยเนี่ยมีส่วนรู้เห็น ในการลอบสังหารเสี่ย
โก้เนี่ยเราจะยืนยันได้ไหมคะ ยืนยันได้เลยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยค่ะ อืมก็คือวันนั้นที่เรา
พาไปเพราะน้องดีม ใช่ค่ะดีมชวนไปซื้อเค้กโดยตรงเลยค่ะ ความคืบหน้า
เรื่องความขัดแย้งจากธุรกิจส่วนตัว เรื่องในวงการพนันนี่แหละ
หรือไม่ก็ปมชู้สาวนะครับ